ดูอันนี้หน่อยค่ะ อันนี้เนี่ย อ้าวได้

ลักษณะการขับรถเขาขับยังไง

ความรัก คน ต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพ

ลงมานี่ดิ ลงมานี่ดิ เออ รถเล็กนะ แต่แต่ตัวใหญ่แต่ที่ใหญ่กว่าตัวคือใจ
ใช่ แต่ไอ้ใจใหญ่แบบนี้ไม่ดีนะ โอ้โห ไม่ดีไม่ดีเนี่ยลงมาแล้วแล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
ปึ๊กใช่ไหมไอ้ปึ๊กอะยังคุยกันอยู่เลยปึ๊กนั่นคือเขาทำอะไรเขาทุบกระจกเหรอ
แล้วเขากลับไปที่รถเขาเหรอเลย แล้วจังหวะนี้เขายังจอดไม่สนิทด้วยประตูดอมประตูเขาเปิดแล้วอะดูนะชะลอนะชะลอยังเนี่ย โอ้โห
แล้วเปิดประตูแล้วอะ ลงไปรถสอง แถวเลย เออ ยังไม่ ได้จุดไม่ถึงจุดหยุดนิ่งเลยอะ เออ
จอดอะไรก่อน หลายคนดูคลิปนี้บอกมิตรมาแล้วมิจฉาชีพมาแล้วเนี่ยครับ
เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้เป็นกล้องหน้ารถเขาเนี่ยแหละค่ะเตือนคนอื่น
ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ระวังจะเจอเหมือนผมแล้วผมที่ว่าผมเจอที่ไหน
เจอที่อุดรเหตุการณ์นี้ผมขับอยู่จริงก็ขับเลนขวาอยู่นะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาขับรถมาแล้วเขามาเร็วด้วยมาปาดหน้า
พอปาดหน้าเสร็จปั๊บเบรกเหมือนจะให้ผมชนท้ายถนนด้านหน้าก็โล่ง
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจอดทำไมหยุดทำไม อืม
เขาลงมาแล้วโวยวายหาว่าผมมาเมาเมาแล้วขับอย่างนี้เหรอ
ซึ่ง ลงมาดิลงมาดิสั่งให้ผมลงมา อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาคือคลิปมันก็ตัดจบไปใช่ไหม
เจ้าของคลิปบอกว่าฝั่งนั้นน่ะ น่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์แหละ
เอาคลิปมาโพสต์บอกว่าให้ระวังด้วยแกล้งให้เราชนแล้วเรียกร้องเงิน
อย่าเพิ่งจ่ายเงินนะถ้าเกิดเจอแบบนี้รอตำรวจมารอประกันมา
ให้คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสติให้ดีคือถ้าเกิดว่าคุณมีของมีค่า
มีสร้อยทองมีเงินสดอยู่ในที่เปลี่ยวอยู่ในที่มืดอะ
อย่าลงจากรถคือกรณีแบบนี้ถ้าเกิดเขามาแบบเอออะ
จ่ายมาจ่ายมาไม่ต้องโทรตามประกันแบบนี้อย่าอย่านะ
ไปรับข้อเสนอเขาคือถ้าเกิดรถเรามีประกันอยู่แล้ว
ก็คือเรียกประกันให้ประกันมาเคลียร์มาดำเนินการดีกว่านะคะ ครับ